คุณผู้ชมคะมันมีเรื่องราวของสาวหล่อหรือว่าสาวธอมคนนึงอะค่ะ

เธอบอกเธอทนทุกข์ทรมานมาก
ถึงขั้นเคยคิดสั้นฆ่าตัวตาย
ถูกในจ้างนะคะที่เป็นเจ้าของบริษัทโลจิสติกชื่อดัง
และบังคับให้เธอร่วมหลับนอนกันในลักษณะสามคนผัวเมีย
เพราะว่าในจ้างคนนี้มีภรรยาอยู่แล้ว
คือมันมีที่มาที่ไปเดี๋ยวมิ้วจะเล่ารายละเอียดให้ฟัง

คือทนายภัยศาลเรืองฤทธิ์มาช่วยเหลือทางคดีให้กับผู้เสียหายคนนี้นะคะ
นี่คือที่ศูนย์รับแจ้งความกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง

ขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะเรียกว่านางสาวปลาเธอเป็นสาวธอม

คือแจ้งความทั้งตัวสามีภรรยาเลยนะคะทั้งคู่เลยนะคะ
ผู้เสียหายเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
ปีก่อนไปทำงานที่บริษัทโลจิสติกแห่งหนึ่งในจังหวัดชนบุรี
แล้วรู้จักกับภรรยาของเจ้าของบริษัทในลักษณะสนิทกันสนิทกันระดับหนึ่ง
หลังจากนั้นภรรยาเจ้าของบริษัทช่วยเหลือเธอเรื่องเงิน
รวมแล้วเนี่ยห้าแสนบาทแต่เป็นการทยอยให้นะคะให้โดยเสน่หา
เหมือนกับว่าเธอก็เหมือนกับไปชอบกับภรรยาเจ้าของบริษัทพูดง่าย
ก็คุยกันอะไรแบบนี้ตัวภรรยาเจ้าของบริษัทก็ให้เงินช่วยเหลือเธอทยอยให้รวมแล้วว่าห้าแสน
เดือนก่อน เจ้าของบริษัทเห็นแชทที่สาวหล่อคนนี้คุยกับภรรยาของตัวเอง
แล้วเห็นการโอนเงินให้กัน ก็นัดคือนัดทั้งภรรยาตัวเองนัดสาวหล่อคนนี้บอกมาเคลียร์กันหน่อยซิ
นัดเจอโรงแรมแถวแถวปทุมวัน สาวหล่อที่เป็นผู้เสียหายก็คิดว่าเออก็คงไปเคลียร์เรื่องเงินเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวนั่นแหละ
แต่กลายเป็นว่าถูกเจ้าของบริษัท บังคับขืนใจค่ะ ต่อหน้าภรรยาเขาด้วยนะคะ อืม
แล้วบังคับให้เซ็นสัญญา ว่าจะร่วมหลับนอนกันสามคนผัวเมียนะ ถ้าไม่ทำตามสัญญาต้องชดใช้เงินสิบล้านบาท
เธอปฏิเสธนะคะเธอบอกเธอขอใช้เงินแทนได้ไหมไอ้เงินที่เธอได้มาเธอขอใช้คืน
เจ้าของบริษัทคนนี้ผู้ชายคนนี้ไม่ยอมไม่ยอมค่ะยืนยันให้สาวหล่อชดใช้เป็นร่างกายของสาวหล่อคนนี้
ขู่ว่าถ้าไม่เซ็นนะเดี๋ยวไปแจ้งความดำเนินคดีนะรับเงินจากภรรยาเข้าไปตั้งห้าแสนเนี่ย
เดี๋ยวจะเอาเรื่องไปเปิดเผยกับสื่อด้วยให้ได้รับความอับอายให้หมด
เธอยอมเซ็นนะคะ ยอมเซ็นค่ะ คือกลางวันเนี่ยให้เธอเข้าไปทำงานที่บริษัท หลังเลิกงานก็จะเรียกเลย
ให้ไปมีความสัมพันธ์กันสามคนผัวเมียแทบทุกวันค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เธอบอกว่าเนี่ยถูกขืนใจแบบนี้จนมีเลือดออกทางช่องคลอด เจ้าของบริษัทบังคับให้เธอมีลูกให้ด้วยนะ
แล้วให้เธอเลือกว่าเธออยากจะเป็นคุณนาย หรืออยากจะเป็นผู้หญิงขายบริการ
เธอขัดขืนค่ะเธอไม่เคยเต็มใจเลยเธอพยายามจะหนีหลายครั้งแต่ถูกตามรังควานถึงที่บ้านถูกส่งข้อความมาขู่ว่าจะแฉเรื่องเหล่านี้ให้เธออับอาย
บอกว่าเหมือนตกนรกทั้งเป็นเคยคิดสั้นฆ่าตัวตายหลายครั้งมากค่ะ

เพราะว่า ถ้า เราไม่ยินยอม ค่ะมันก็จะเป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เขามี มีทนายมีอะไรที่เก่ง มันไม่ไหวแล้วค่ะมันมันเครียดมันแบบมัน มันโดนข่มขู่โดนกระทำแบบเนี้ยอยู่ซ้ำๆเดิมๆอย่างเงี้ยค่ะ
พูดง่ายก็คือเหมือนตกนรกทั้งเป็นตอนที่อยู่ค่ะเราแบบไม่ได้มีชีวิต

คือต้องทำตามที่เขาคอนโทนทุกอย่างอย่างนี้ค่ะ
เขาอยากให้มันเป็นไงก็ต้องเป็นแบบนั้น
ผู้เสียหายมีคลิปเสียงนะคะที่เจ้าของบริษัทติดต่อมา
ขู่นู่นนั่นนี่ ทำตอนทำคุณ

พูดสักครั้งค่ะ คุณไม่พูด

มันตอบสนอง
งั้นมันไม่

ไม่ได้แฉ ในทุกๆครั้งอะหน้ายังไงอะ
อันนั้นคุณแค่ไม่ผ่อนคลายคุณแค่ไม่ปล่อยวาง

เขารู้พยายามเปลี่ยนถูกต้อง

ไม่ได้อยากอยู่กับผัว

ก็แค่นั้นเองแล้วหลังจากนั้นก็เรื่องของคุณ
เรื่องเงินมันก็คือส่วนเรื่องเงินอะแต่เนี้ยมันคือเรื่องชีวิต

เป็นเมียฉันแล้วสิบล้านอะ
ทนายภัยศาลเรืองฤทธิ์ก็เลยบอกว่าตลอดสามเดือนที่ผ่านมา
ผู้เสียหายโดนบังคับให้มีเพศสัมพันธ์กว่า เก้าสิบ ครั้ง
อย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง
บางครั้งหลังเสร็จงานก็เรียกให้ผู้เสียหายเข้าไป
นี่แหละค่ะผู้เสียหายเขาอึดอัดมากทุกข์ทรมานมากหวาดระแวงมาก

จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ
ข้อหาร่วมกันกระทำความผิดฐานกระทำชำราวผู้อื่น
ขืนใจผู้อื่นให้กระทำการใดโดยยินยอมหรือไม่ก็ตาม
เจ้าของบริษัทอ้างว่าเขามีทนายเก่ง
เขาเป็นนักธุรกิจระดับร้อยล้านไม่กลัวใคร
ทนายภัยศาลบอกว่ามันไม่ใช่หรอกมันไม่ใช่แบบนั้น
โดยเฉพาะสัญญาที่บังคับให้ผู้เสียหายเซ็นนะคะ
ว่าจะยอมร่วมหลับนอนกันสามคนผัวเมีย
แล้วก็ถ้าไม่ทำตามต้องจ่ายเงินสิบล้านหรืออะไรแบบนี้
คือจริงแล้วไอ้เอกสารอันนั้นมันใช้การอะไรไม่ได้เลยนะ
มันเป็นโมคะตั้งแต่ต้นเพราะมันเป็นสัญญาที่ไม่ถูกต้อง
ตามศิลธรรมอันดีมันเป็นนิติกรรมที่มันไม่ถูกต้องตั้งแต่แรก
จะเอามาอ้างมาใช้บังคับอะไร ไม่ได้เลยด้วยซ้ำ หนีแล้วหนีอีกนะถูกข่มขู่คือ ที่บอกว่าเป็นสัญญามาข่มขู่ว่าไปรู้จักกับเมียเขาขู่ว่าจะแจ้งความ ว่าเป็นชู้กับเมียเขา ไป
หลอกเอาเงินเมียเขาซึ่งความเป็นจริงมันมันคนละเรื่องเลยแล้วก็เอาสัญญาเนี่ยมาบอกว่า ให้มามีอะไรด้วยอยู่กันสามคนผัวเมียแบบ ผมพูดเลยแบบจะสวิงกิ้งจะแซนด์วิชอะไรก็เหอะมัน มันทุเรศอะแล้วที่มันพีคไปกว่านั้นคืออยากให้มีลูกอยากให้ท้องอะไรไปใหญ่ไปโตเลย
คือแบบผมไม่สนหรอกคุณจะรวยจะใหญ่อะไรแค่ไหนคือ
คุณก็ไปสู้คดีเอาในศาลแล้วกันถ้าคิดว่าคุณไม่เป็นจริง
กันแต่ผมบอกเลยว่าโทษหนักแค่นั้นเองครับ อ่า อันนี้ในมุมที่ทาง สาวหล่อ
คือน้องปลาเขามาร้องขอความช่วยเหลือจากทนายภัยศาลนะแล้วก็สื่อมวลชนนะครับคือท่านผู้ชม
ทีนี้อีกมุมนึงเนี่ยที่เขาถูกกล่าวหาอยู่เนี่ยนะครับช่วงค่ำที่ผ่านมา ทีมข่าวของเรานะครับได้ติดต่อไปหาเจ้าของบริษัท
ที่ทางสาวหล่อเนี่ยเขาได้ออกมาฟ้องร้องกล่าวหาตรงนี้นะครับ
ทีแรกก็พยายามโทรทั้งวันนะฮะล่าสุดช่วงค่ำนี่เขารับสายโทรศัพท์แล้วนะครับ
แต่บอกว่ายังไม่สามารถพูดอะไรได้ ทางทนายเนี่ยบอกยังไม่ให้พูด
ผมยังไม่สามารถพูดอะไรได้เลยครับต้องขอโทษด้วยนะครับ มันมัน

ครับผมนะต้องขอโทษด้วยจริงๆ
ในสัญญานี่มีการทำกันนี่นี่คือจริงไหมยัง
ที่ที่ที่ที่ยังไม่สามารถพูดได้จริงๆเนาะเพราะว่าเพราะว่ายังยังทนายยังไม่อนุญาตให้พี่พูดต้องขอโทษด้วยจริงๆด้วยนะครับ มัน
เดี๋ยวเราได้คุยกับทางทนายของเจ้าของบริษัทนะฮะเดี๋ยวท่านรอฟังนะครับ
เพียงแต่ว่าตอนนี้ ทางทีมข่าวของเราได้รับ ข้อความ ที่ภรรยาของเจ้าของบริษัทส่งหาผู้เสียหาย เพื่อของเงินคืน
เขาบอกเขามีการเรียกเงินคืนกัน สิบห้า สิงหาคมหลังจากเกิดเรื่องแล้วนะครับ
ภรรยาเจ้าของบริษัทส่งข้อความมาหา ปลานะฮะคือสาวหล่อที่เป็นผู้เสียหาย
บอกว่าเอาเงินที่เหลือจากหนึ่งแสนที่ให้เนี่ยไปโอนคืนเจ้าของบริษัทคู่กรณีซะ
แล้วสองหมื่นอีกทีตอนสิ้นเดือนแล้วก็ให้เบอร์ไว้เป็นเบอร์พร้อมเพย์นะครับ
สิงหาคมส่งข้อความมาบอกอีกบอกเพิ่งรู้ว่าเจ้าของบริษัทที่เป็นคู่กรณีเนี่ยนะ
เอาของไปคืนพร้อมด้วยเงินสองหมื่นช่วยเอากลับมาคืนด้วย แล้วทำตามที่คุยกันแค่นั้น จบ
อย่าให้ถึงตำรวจนี่นะฮะอันนี้เป็นหลัก ฐานทางฝั่งของผู้เสียหายเขานะ อืม ค่ะ
ทนายความของฝั่งเจ้าของบริษัทนะฮะ นี่ฮะ ก็คือคุณเอกสิทธิ์ศรีสังนะครับ
วันนี้ออกมา ให้สัมภาษณ์กับเรานะครับยืนยันว่าไม่มีการบังคับ ให้ไปไหนให้ทำสัญญาอะไรยังไงทั้งสิ้น
ตามที่ฝั่งของสาวหล่อเนี่ยเขากล่าวอ้างสัญญาที่ทำขึ้นมาทำด้วยความเต็มใจของทุกฝ่ายคือทั้งสามคน
สามีภรรยาเจ้าของบริษัทแล้วก็ฝั่งของสาวหล่อนะ ซึ่งทางฝั่งผู้เสียหายเนี่ยเป็นคนให้ทำขึ้นมาเองด้วยซ้ำ
เพื่อป้องกันการถูกฟ้องเนื่องจากนักธุรกิจกับภรรยาเนี่ยเขาจดทะเบียนสมรสกันอย่างถูกต้อง
ทีนี้พอจะให้มาอยู่กันสามคนเนี่ยทางฝั่งสาวหล่อเขาให้ทำเองเขากลัวถูกฟ้อง
ทนายเอกสิทธิ์บอกว่าสัญญามีอยู่ห้าข้อนะฮะหนึ่งก็คือ ระบุว่าทางฝั่งของสาวหล่อยินยอมพร้อมใจเป็นภรรยาของเจ้าของบริษัทฝ่ายชาย
อย่างถูกต้องตามพฤตินัยสอง ฝ่ายชายเนี่ยเขาจะดูแลเลี้ยงดูสาวหล่อเฉกเช่นภรรยาคนหนึ่งเป็นอย่างดี
ทางฝั่งของภรรยาเจ้าของบริษัทยินยอมให้สาวหล่อคนนี้มาเป็นภรรยาของสามีโดยจะไม่ฟ้องร้องในเชิงชู้สาวภายหลัง
ในอนาคตถ้าเกิดต้องแยกทางกันเนี่ย จะต้องยินยอมพร้อมใจกันทั้งสามฝ่ายเท่านั้น
และข้อห้า หากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำให้เกิดความเสื่อมเสียชื่อเสียงหรือมีการทำร้ายร่างกายและไม่ปฏิบัติตามข้อตกลง
ฝั่งที่เสื่อมเสียมีสิทธิ์ฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายเป็นจำนวนเงินสิบล้านบาทถ้วน
ทนายเอกสิทธิ์บอกว่าตอนที่ทำสัญญากันทั้งสามฝ่ายสามคนนี้เขาอ่านแล้วเขาเข้าใจแล้วตกลงกันเป็นอย่างดี
ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งผิดข้อตกลงร่วมกันเนี่ย สัญญาก็ถือว่าฉบับนี้โมคะ แล้วสัญญาเนี่ยโดยเฉพาะข้อห้าเนี่ย
นายเอกสิทธิ์อ้างว่าฝั่งของผู้เสียหายสาวหล่อเนี่ยที่ออกมาเคลื่อนไหวตอนนี้เนี่ยเขาเป็นคนให้เขียนขึ้นมาเองนะ
ไอ้สิบล้านเนี่ยเหรอ เนี่ยข้อนี้ ก่อนหน้านี้ทางฝั่งของผู้เสียหายเนี่ย เขาเคยมาทำงานแล้วมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับฝั่งภรรยาของเจ้าของบริษัทก่อนทนายเอกสิทธิ์บอก ทำให้ครอบครัวเขาเนี่ยแตกแยกแล้วต้องหย่ากันนะ อืม
เจ้าของบริษัทคนนี้เนี่ย หนีไปบวชเพราะรับไม่ได้กับพฤติกรรมของภรรยา ที่ไปมีอะไรกับสาวหล่อที่เป็นลูกจ้างบริษัท จากนั้นเขาให้อภัยภรรยาเขาก็สึกออกมามาคบกันมาจดทะเบียนสมรสกันอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เนี่ยพอเขามาพบว่ายังไม่เลิกอีกอะไรอีกเขาก็เลยเนี่ยมาทำข้อตกลงกันสามคนแบบนี้
ค่ะ สัญญาที่เขาบอกเป็นสัญญาทาสหรือสัญญาอะไรสักอย่างนะครับ ก็มันก็เกิดจากการที่สองสามีภรรยาคู่นี้นะครับเขามีทะเบียนสมรสกันอยู่นะครับพอมีทะเบียนสมรสกันอยู่เนี่ยผู้เสียหายเขาก็บอกว่าการที่คุณมีทะเบียนสมรสกันอยู่ อ่า ก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปกันแล้วกัน อืม ใช่ค่ะแล้วก็นำเสนอข้อมูลจากสองมุมเลย เพราะสอง